กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่
สดอ่าใหม่ให้เยอะ
กลับมาเจอกันอย่างนี้นะฮะโอ้ยหนิงเธอมาเลยเหรอวันนี้
วันนี้ดิฉันต้องมาสิเพราะว่าวันนี้คุณมาทำงานดิฉันอยากเจอคุณ

โทรไม่ค่อยจะรับนะเออ
ไม่รับใครเลยรถเมย์โทรไปก็ไม่ได้รับ
บอกให้สวดมนต์สวดมนต์ไหมส่งไลน์ไปบอกให้สวดมนต์หน่อย
ทัวร์ลงอยู่แล้วมันจะสวดมนต์มันไม่ได้ช่วยให้ทัวร์อยู่

คือเมื่อวานนี้ก็คือพี่มดดำนะคะ
ก็มีการออกมาขอโทษทั้งน้องนิชคุณแล้วก็น้องแบมแบม
แล้วก็ครอบครัวของทั้งสองคนโดยเฉพาะคุณแม่ของทั้งคู่ค่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้นะคะในช่วงเช้าเนี่ยค่ะ
คุณแม่จุ๋มก็เป็นคุณแม่ของน้องแบมแบมเนี่ยนะคะ
ก็มีการออกมาโพสต์ข้อความระบุบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ไม่พูดอะไรเลยแม่เองก็ไม่สบายใจเช่นกัน
แม่ขอขอบพระคุณทั้งคุณหนุ่มและคุณมดดำ
และขอเรียนให้ทราบด้วยใจจริงว่าแม่และน้องไม่ได้วิตก
หรือโกรธเคืองกับเรื่องนี้มากมาย
ตามสื่อบางที่เสนอข่าวนะคะ
โดยเฉพาะคุณมดดำขอให้ได้อย่ากังวลคุณแม่บอก
และทำหน้าที่ของตนเองต่อไปด้วยความสบายใจ
พวกเราฟังคุณมดดำแล้วก็ถือว่าเป็นแฟนคลับด้วยซ้ำ
เพราะว่าเราฟังคุณเล่าข่าวตั้งแต่รายการแฉแต่
กับคุณกฤษศรีภูมิเศรษฐ์นะคะ คุณ แม่เป็นแฟนคลับนะ โอ้โหนานมาก อะนาน มากนะกี่ปีแล้วคุณ สิบหกปี เกือบสิบหกปี เออนั่นแหละคุณแม่บอกว่าตั้งแต่เด็กๆยังเล็กกันเลยนะคะเพราะว่าช่วงแม่ขับรถส่งลูกตามโรงเรียนเนี่ยก็จะฟังรายการนี้ตลอดทุกวันจนทุกวันนี้เนี่ยก็ยังดูรายการข่าวใส่ไข่ค่ะเรียกได้ว่าเกือบทุกวันเลยโหนกระแสของคุณหนุ่มเนี่ยแม่ก็ดูทุกวันนะคะปรบมือให้คุณแม่บอกอย่างนั้น
แล้วก็ปวดหัวแทนคุณหนุ่มอยู่ประจำ
ฉะนั้นไม่ใช่ว่าพวกเราจะไม่รู้จักคุณมดดำเลย
ขอใช้คำโบราณนะคะที่เขาพูดกันก็คือ
คุณมดดำเป็นคนที่เรียกว่าปากร้ายแต่ใจดีวงเล็บขอโทษนะคะตามสำนวนค่ะ
อีกอย่างแม่จะสอนเด็กเสมออยู่แล้วว่าเราไม่ต้องไปแข่งกับใคร
ขอแค่ให้รู้ว่าตัวเองนั้นกำลังทำอะไรอยู่และทำให้ดีที่สุดเท่านั้นพอ
สิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้คนรักเราเอ็นดูเราก็คือการไม่ลืมตัว
ฉะนั้นเด็กเข้าใจดีถามว่าแม่ร้องไห้จริงไหมขอตอบว่าจริง
แต่ด้วยความที่เราผ่านอะไรกันมามากแม่จะเป็นคนที่อ่อนไหวกับเรื่องลูกมาก
ไม่ว่าลูกจะดีใจหรือร้องไห้ลูกจะเสียใจก็ร้องไห้
ร้องไห้เก่งมากค่ะครั้งนี้ที่ร้องไห้ยอมรับว่าค่อนข้างเป็นห่วงความรู้สึกลูก
เพราะว่าเกือบสองปีกับเรื่องโควิดทำให้เราไม่ได้พบกันเลย
และสองปีนี้เป็นช่วงที่ลูกต้องกังวลตามต้องกังวลตามลำพังคนเดียว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายค่ายการต้องทำงานกับคนใหม่ที่ไม่คุ้นเคย
ต้องทำงานเพียงคนเดียวจากที่มีพี่อีกหกคนทำด้วยกัน
ต้องพยายามทำงานเดี่ยวของตัวเองให้ออกมาเป็นที่ยอมรับของแฟนให้ได้
เรื่องของการแต่งเพลงและการร้องเพลงที่คนค่อนข้างจับตามองมาก
แม่เลยค่อนข้างกังวลกับความรู้สึกของแบม มากกว่าเดิมนะคะค่อนข้างมาก
ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะก่อดราม่าอะไรทั้งสิ้น
ลูกเห็นก็อาจจะเป็นห่วงแม่มากไปหน่อยเช่นกัน
ท้ายนี้แม่ดีใจที่ได้อธิบายให้คุณมดดำฟังเช่นกัน
และอยากจะบอกจริงว่าอย่ากังวลมากไปจนทำงานไม่เป็นตัวของตัวเอง
และยังคงติดตามฟังคุณมดดำเล่าข่าวต่อไปนะคะ
และที่ชอบที่สุดก็คือชอบฟังคุณมดดำเล่าเรื่องผีมากคุณแม่บอก
อีกเรื่องที่ลืมบอกไม่ได้เลยก็คือว่าขอให้คุณมดดำเข้าใจแฟนคลับของแบมค่ะ
เพราะว่าจริงส่วนใหญ่เนี่ยรักแบมเหมือนลูก จึงคอยปกป้องแบมอยู่เสมอ
พวกเขาเรียกตัวเองว่าแม่ทิพย์ปัจจุบันคุณแม่ทิพย์นี้ก็คอยเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลแบมแบมมากกว่าแม่จริง
พวกเขาจึงห่วงแล้วก็ห่วงแบมมากเข้าใจแม่ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากคุณแม่จุ๋มนะคะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้น้องมีโอกาสได้ดูไลฟ์ของพี่นะ
ที่พี่ในรายการพูดออกมาอย่างหนึ่งคือแฟนคลับเองก็อยากรู้เช่นกันนะคะว่า
ข้อความที่พี่มีโอกาสได้คุยกับน้องแบมแบม
ที่บอกว่าทำให้รู้เลยว่าทำไมแบมแบมถึงกลายเป็นที่รักของคนทั้งโลกขนาดนี้
พอจะบอกสักนิดนึงได้ไหมข้อความที่คุยอะไร
แต่พี่ก็ไม่ได้อะไรก็คือตอนแรกไอจีติดต่อไม่ได้

เขาก็แบบตอบมาเพราะว่าเราคุยกันอยู่แล้ว

วานเนี้ยนะฮะ นี่เขาก็ส่งมานี่เขาก็ส่งมาแบบ น้องเขียนว่า มดอ่านให้ฟังได้ไหมอะ

เป็นส่วนตัว ซึ่งเขาบอกว่าผมต้อง คือไปคุยกันส่วนตัว

ผมต้องขอโทษด้วยกับสถานการณ์ทุกอย่างในตอนนี้
เอาจริงผมเองก็เสียใจเราเห็นน้องพิมพ์คำนี้เราก็อึกแล้วนะ
กับสิ่งที่ผมได้ยินและสิ่งที่พี่มดดำพูดออกมามันเป็นความจริงครับ
แล้วเป็นความจริงที่ผมต้องยอมรับนี่น้องเขาพูดอย่างนี้
แล้วก็ช่วงแรกผมอาจจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมลงในทวิตเตอร์ไป
ผมขอโทษพี่มดดำด้วยนะครับเมื่อวานนี้ผมเห็นไลฟ์ของพี่มดดำแล้ว
รู้สึกไม่ดีเลยครับไม่อยากเห็นพี่ต้องออกมาขอโทษเพราะผมเลย
ยังไงผมกลับเมืองไทยเร็วนี้ เรากินข้าวด้วยกันนะครับ
นี่นะนะครับพี่มดดำแล้วก็ขอบคุณเนี่ยคือเขาแค่ตอบกลับมาแค่นี้ก็ก็โอเค

ก็อึ้งเพราะว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องมาตอบเราเลยก็ได้นึกออกป่ะอย่างนิชคุณนี่คือนิชคุณนี่มันติดต่อได้ตั้งแต่วันเช้าวันเสาร์
ต้องบอกว่าเช้าวันเสาร์มันก็คุยกับนางนิชคุณเลยนะเนี่ยเนี่ยพี่เครียดมากน้องพี่ขอโทษนะคุณ
พี่ขอโทษมากอะไรอย่างเงี้ยน้องคุณตอบมาพี่มดดำครับไม่มีอะไรต้องขอโทษเลยครับ
เรารู้จักกันมายี่สิบปีแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้ว่าพี่แคร์แล้วก็ พี่รักอะไรอย่างเงี้ยตอนน้องคุณส่งมาก็
ไม่เป็นไรเธอเธอต้องมีบ้างนะ
เอาจริงก็คือมันก็เลยอึ้งว่าแบบว่าอย่างแบมแบมคืออย่างน้องคุณเนี่ยรู้จักกันมาใช่ไหม
มันเลยทำให้เราเห็นว่าทำไมทำไมคนถึงรักเขามากขนาดนี้ใช่ไหมอืม
เขียนถึงแม่คือแบบอันนี้มากเลยอะ

คือหลายคนอยากจะรู้ว่าประโยคที่น้องพิมพ์มาหาคุณแม่มด

เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าเธอจะร้องเห็นบอกว่าเธอจะร้องไห้เหรอ เราคงโกรธฉันไม่ได้ร้องไห้อยู่แล้ว
ไม่เขาบอกว่าเหมือนมีคนบอกว่าเธอเหมือนแบบจุกอะ
แล้วเธอจะน้ำตาไหลจริงป่ะ มีคนเล่าให้ฉันฟัง ไม่ขนาด เราต้องรู้

แต่ก็คงแบบฉันไม่ได้เป็นคนที่ชอบร้องไห้ไงเธอนึกออกไหม
แต่ปรากฏว่าคือเขาแค่แบบมาตอบเราแค่นี้
แล้วแบบปกติถ้าสมมุติเป็นเราเองเราคงโกรธอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายก็คือพอน้องตอบพี่ก็จะเข้าใจในส่วนความรู้สึกของน้องด้วย
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคการแถลงข่าวไปก็แถลงแบบจากใจ
ไม่ใช่แถลงให้จบเมื่อวานคือเขาตอบคำนี้มาปุ๊บนะ
ได้ทบทวนตัวเองเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเราโดนอย่างนี้ปุ๊บเราจะ
เราคงจะฟาดงวงฟาดงานแต่แบบว่าเขาเองเขาโดนอย่างนี้ปุ๊บ
แล้วเขายังกลับมาพูดกับเราอีกอะไรอย่างนี้
ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่แปลกใจจริงว่าทำไมแบบคนถึงรักน้องแบมแบมมากมายขนาดนี้นะคะ
แต่ความจริงก็ไม่ได้อยากจะเอาข้อความที่คุยกับเขามาให้คนดูอะนะ
รู้กันเยอะเลย คนอยากรู้ มีคนเขียนบอก มันทัชใจคุณแม่ที่น้องเขาตอบคุณแม่มาแล้วคุณแม่รู้สึกอะ เขาบอก

เป็นคนที่โอ้โห เพราะเธอเป็นคนรักพ่อรักแม่
คือแบบว่ามันไม่ควรจะแบบว่าไปทำให้คนอื่นเสียน้ำตานึกออกป่ะ
แค่นั้นเองอึดอัดตรงนั้นก็เลยออกมาไลฟ์แค่สั้นตรงนั้นนั่นแหละ
จริงเชื่อว่าวันนี้แม่ก็คงนั่งดูเธอในรายการแหละ
แม่เขาเป็นแฟนคลับเธอเขาเข้าใจเธอแหละ
ขอบคุณนะฮะแล้วก็ขอโทษด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน

ก็เป็นว่าเรื่องแบบว่าอะไรที่เราผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเนอ

ไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดในวันนี้นะคะ
ตัวเลขดูดีขึ้นมากทีเดียวค่ะ

หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด รายค่ะ
ไปดูที่นางสาวรัชดาธนาดิเรก
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็มีการเปิดเผยค่ะว่ากรมอนามัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
ตั้งเป้าหมายเอาไว้หนึ่งเดือนหนึ่งแสนราย
เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะสิบสามตุลาคม
ก็คือ ปัจจุบันเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกเพียง ห้าหมื่น กว่ารายนะคะจาก ห้าแสน ราย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มผู้หญิงตั้งคันนะคะมีอัตราการเสียชีวิต
จะติดเชื้อจากคุณแม่อีก
เขาบอกไหมว่าท้องกี่เดือนถึงจะถึงจะ
ถึงจะฉีดได้ ฉีดได้แล้ว สิบสองสัปดาห์สิบสองสัปดาห์ก็ได้แล้ว

เป็นอีกความรู้เพราะเราเป็นอีกคนนึงชอบมีคนมาถามเราว่า
เฮ้ย ลูกกำลังท้องอยู่กี่เดือนคลอดกี่เดือนถึงฉีด ฉีดวัคซีนได้

ก็คือสามเดือนก็ได้แล้วก็เริ่มได้กันแล้ว
คือเขาจะมีการเริ่มระดมฉีดวัคซีนเชิงรุกในกลุ่มพื้นที่นะคะ
ก็คือผ่านช่องทางศูนย์บริการฉีดวัคซีนโรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้วก็ในท้องถิ่นด้วย
ที่จะได้รับการจัดสรรวัคซีนลงไปเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้มากขึ้นนะคะ
ขอให้ทุกภาคส่วนนั้นร่วมการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจถึงความสำคัญในเรื่องของการฉีดวัคซีน
แก่กลุ่มหญิงตั้งคันที่มีอายุคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
เพื่อที่จะลดอัตราการเสียชีวิตและลดความรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
เหนือจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยนะคะก็ยังเชิญชวนให้กลุ่มหญิงตั้งครรภ์เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วยนะคะ
โดยจะฉีดชนิดใดก่อนก็ได้แต่ต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองสัปดาห์
ซึ่งสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ที่หน่วยบริการในระบบประกันสุขภาพแห่งชาติทุกแห่ง
ทั้งโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วก็คลินิกเอกชนที่เข้าร่วม
ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
บอกว่าหนึ่งตุลาคมนี้จะมีการเปิดแผนจังหวัดเพิ่มเติม
เป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะคะห้าจังหวัดด้วยกันมีที่ไหนบ้าง
กรุงเทพมหานครชนบุรีประจวบคิริขันเชียงใหม่เพชรบุรีนะคะ
อย่างชนบุรีเองก็จะมีทั้งอำเภอเมืองนะสัตหีบเอยแล้วก็พัทยา
เพชรบุรีเองก็จะมีชะอามประจวบคีริขันก็คือหัวหิน
เชียงใหม่ด้วยนะคะในเชียงใหม่ก็มีหลายอำเภออยู่ทีเดียว
ตามแผนที่เคยประกาศเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ
ส่วนจังหวัดที่เหลือจะเดินหน้าตามแผนเปิดประเทศท่องเที่ยวใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะคะ

ก็คือตุลานี้เราเริ่มเปิดประเทศแล้ว ถูกต้องหนึ่งหนึ่ง
ตุลาเนี่ยจะเริ่มเปิดก็คือมีห้าจังหวัดที่เพิ่มเติมไป
เมื่อกี้รถเมย์พูดไปมีกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
ซึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็ทัวร์เที่ยวไทยเนี่ยค่ะ

ฉันจะมีการไปท่องเที่ยวกันได้เมื่อไหร่ยังไง
จะดาวน์โดดได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
คาดการณ์ว่าจะใช้เดินทางได้ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ
จากนั้นก็จะมีการหารือกับนายกรัฐมนตรีว่า
จะเปิดให้มีการท่องเที่ยวในจังหวัดที่เหลือได้อีกเมื่อไหร่
โดยอุปสรรคต่อแผนการเปิดประเทศในตอนนี้ก็คือว่า
ตัวเลขของการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าในประเทศ
ส่วนเรื่องอื่นนั้นทางกระทรวงการท่องเที่ยว

เตรียมพร้อมไว้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
รอบนี้เขาก็จะมีการแจกเงินเป็นค่าอาหารด้วย
แต่จะไม่เยอะเท่าเดิมลดลงมานิดนึง
อันนี้ก็จะเป็นระยะที่สองที่จะมีการเปิดจังหวัดห้าจังหวัดให้เที่ยว

ก็จะมีภูเก็ตสมุยกระบี่พังงาอะไรแถบนั้น
เขาบอกว่าต้องระวังเพราะหลังจากนี้แบบว่าตอนนี้มันกราฟมันลง
มันก็อาจจะแบบว่าเป็นการที่แบบว่าถ้าสมมุติเวฟห้ามีจริง

หมอดูส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบว่าในทางโหราศาสตร์

เอ่อประมาณช่วงตุลาปลายปลายตุลา

ใช่เพราะยังไงเอาง่ายนะ

แล้วก็คิดซะว่าทุกคนเป็นแล้วก็ระวัง

ถึงแม้ว่าตอนนี้เรามีการแบบว่า
เปิดในสถานที่หลายสถานที่ที่เราสามารถออกไปได้

คือบางทีออกไปเนี่ยตามห้างสรรพสินค้าเอ่ย
เราก็จะเห็นอยู่ว่าคนค่อนข้างเยอะนะตอนนี้

ดังนั้นก็คือต้องระมัดระวังตัวด้วย
แบบออกไปแล้วอย่าแบบว่าอย่ากาตกเด็ดขาดนะคะนะวันนี้

ฉันจะได้แบบใช้ชีวิตอย่างที่ตอนนี้เป็นอยู่นะ

แต่เขาบอกมันดีขึ้นในที่สุดมันก็ต้องอยู่ได้
วันนี้เขาบอกเมืองนอกเองก็ติดยอดเป็นหมื่น

นั่นมาควบคู่กับการที่ต้องฉีดวัคซีนให้ได้เยอะด้วย

แต่ถ้าสมมุติไอ้ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่
เราติดแล้วโอเคติดแล้วรักษาหายเราก็ไม่กลัว

ถูกป่ะที่ผ่านมาเราเราไปมีความคิดว่า

อะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็โรคแทรกซ้อนด้วยโดยเฉพาะผู้ใหญ่

ถ้าผู้ใหญ่ที่อายุเกินหกสิบนะ
ถ้าสามารถไปฉีดเอ่อเขาเรียกว่าปอดอักเสบได้

เพราะกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยเวลาถ้าเป็นแล้วอะ

คนไทยของเราพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าวัคซีน

ที่อยู่ในสามสิบล้านโดสที่มีการสั่งซื้อไป
จะเข้ามาปลายเดือนนี้ยี่สิบเก้ากันยา
แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบต่าง

แต่แน่นอนอีกสักนิดนึง
วันนี้นอกจากเรื่องโควิดที่ควรพูดถึงกันเยอะ
น้ำท่วมหลายที่แล้วรู้ตัวกันหรือยัง
เขาบอกตุลาคมเนี่ยคุณจะจับตาดูเรื่องน้ำ
วันนี้คุณรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเนี่ย
เขาสั่งเตรียมพร้อมเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากฮะ
โดยเฉพาะสี่อำเภออำเภอซากเหล็ก
นะฮะอำเภอวังภูนทรายอำเภอทัพครองแล้วก็อำเภอดงเจริญ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ติดกับเทือกเขาจังหวัดพิศนุโลก

อำเภออยู่ติดกับแม่น้ำยม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องดูก็คือการจับตามอง

ที่ไหลจากเทือกเขาเพชรบูรณ์เนี่ย
เข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชนเมื่อคืนนี้นะฮะ

ที่อำเภอทัพคล้อระดับน้ำสูงเกือบเมตร

ถ้าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มคาดว่าสองสามวันนี้นะฮะ

เพราะอันนี้พายุลูกใหม่กำลังเข้า
เขาก็บอกว่าเราจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้
ส่วนปริมาณอีกสิ่งหนึ่งที่บอกน้ำท่วมไม่ท่วม

ท่วมบ้านเรือนที่ปลูกติดกับแม่น้ำยนไปแล้ว

น้ำท่วมในครึ่งเมตรนะฮะสี่สิบถึงห้าสิบ

ชาวบ้านเนี่ยต้องขนของแล้วก็สัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูง
และคาดว่าน้ำคงจะมีการเพิ่มระดับสูงนี้ไปเรื่อย

ก็จะเกิดฝนตกมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของโคราช
นครราชศรีมานะฮะโดยเฉพาะอำเภอเมือง
เมื่อเกิดที่โคราชปุ๊บเป็นที่สูงปุ๊บ

ระดับน้ำสูงอยู่ประมาณสี่สิบเซน

มควรนะฮะ จะใหม่ไหมแม่

จีนเขาอีกตัวอีกลูกนึงนะ ใช่ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้เข้าอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งแบบ
เริ่มนะอันนี้เพิ่งเริ่ม อะ ซึ่งเขาบอกปีนี้น่าน่าจับตามองเรื่องน้ำมากกว่า
ก็ต้องมีแผนการเรื่องของการเตรียมการเตรียมตัวสำหรับเรื่องปริมาณน้ำที่มันมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ
อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกมาดูเรื่องนี้เลยล่ะ ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนต้องกำลังใจดีดีเลยล่ะ
ไหนจะโควิดไหนจะน้ำท่วมนะ อะมาอีกข่าวหนึ่งข่าวนี้ทัวร์ลงหนัก ทัวร์ลงอะไรคะ
ทัวร์ลงเฟซบุ๊กเขาบอกว่าเฟซบุ๊กเนี่ยของกลุ่มเฟซบุ๊กวิสดอมนะคะ
จากร้านวิสดอมเขาบอกว่ากรณีโดนข่มขู่ว่าจะแบนร้านออกจากกลุ่ม Facebook Group อื
เนื่องมาจากว่าในวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ได้มีผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่ง
เป็นหนึ่งในกลุ่มของผู้ก่อตั้ง ร้านอาหารที่ มีการกินบุฟเฟ่
ระดับต้นๆของประเทศไทยแล้วก็มีสมาชิกในในกลุ่มเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ซึ่งตนเองเนี่ยได้รับคูปองรับประทานอาหารมาจำนวนสองใบจากผู้ก่อตั้งท่านอื่นๆ
แต่ตนเนี่ยจะพาสมาชิกเนี่ยมารับประทานอาหารจำนวนสี่คน แล้วก็บอกว่าได้มีการสอบถามเงื่อนไขการบริการต่างๆ
ทางร้านก็บอกว่าอะยินดีที่จะมา เขาบอกว่าเขาจะมารีวิวอาหารด้วย อืม
ทางร้านก็บอกยินดีทำอะไรก็ได้ที่มันอยู่ภายใต้มาตรการเขาเรียกว่าการเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็ปลอดภัยเกี่ยวกับ เรื่องโค วิด อืมอืม อืม
แต่ปรากฏว่าตัวเขาเองเนี่ยได้รับ voucher ในการรับประทานอาหารสองคน แต่เขาจะมาสี่คน
อ่าแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางร้านเขาก็ไม่ยอมไงพอเขาไม่ยอมเสร็จปุ๊บก็ ออกมาขู่เขาบอกว่าเนี่ยจะไม่รีวิวสินค้าให้
แล้วก็จะแบบแบนให้ออกจากกลุ่ม Facebook กรุ๊ปเกี่ยวกับเรื่อง Facebook อาหารเนี่ยออกไปเลย แล้วก็ยังจะบอก
จะไม่โปรโมทให้เขา จะไม่รีวิวให้เขา จะไม่โปรโมทให้เขาใช่แล้วก็ยังจะปฏิเสธ
ปรากฏว่า เขาก็เลยต้องออกมาประกาศปรากฏว่าทัวร์ก็ไปลงเลยจ้ะหลังจากออกมาประกาศว่า
ทำไมคนที่แบบว่ามีสื่อในมือหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมานั่งขอกินฟรี ในช่วงเวลาที่คนอื่นเขาเองเนี่ยก็ต้อง เดือดร้อนลำบากกันอย่างนี้อีกนะคะ ค่ะ ลำบาก
ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ออกมาเขียนมายืนยันแล้วว่า ตัวเขาเองเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้อยู่ในภายใต้การกระทำที่ไม่เป็นการขัดกับทางแบรนด์และทางแบรนด์เนี่ยขอเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจการกระทำหรือการชำระการให้บริการกับผู้ใช้บริการจึงเรียนมาให้ทุกคนทราบ ค่ะ
ก็คือมันมันเริ่มจาก Facebook เนี่ยค่ะคือตอนนี้จริงๆไออันที่เราเห็นอยู่นี่คือทางทางร้าน Wisdom International Buffet เนี่ยเขา ก็ออกมาชี้แจงในกรณีนะคะเพราะว่า มันจะมีเพจเพจหนึ่งที่เป็นเรื่องของการรีวิว ที่บอกว่า Facebook Group เนี่ยก็คือเป็นการรีวิวเรื่องของการกินอาหารต่าง เนี่ยค่ะ อ่า

เพราะว่า เขาไปบอกไงในกลุ่ม Facebook เพจเนี่ยเขาไปบอกว่าแบบอะโอเคถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้ตามนี้เนี่ยฉันจะไม่ไป รีวิว นะ แล้วฉันจะ ไปบอกในกลุ่มฉันเนี่ยว่าไม่ให้แบบไอ้นั่นไป ร้าน คุณ อะไร ประมาณอย่าง เงี้ยทาง ร้านเองเขาก็แบบว่าคือถ้าเป็นอันอื่นๆก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นแต่ทางร้านวิสตอมเขาชัดเจนมากว่าเอ้ยเขาโดนจะไม่รีวิว ให้ จะไม่ รีวิว ให้ ให้ ออกจากกลุ่ม ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบนี้ แล้วเขาก็ในสถานการณ์ที่เพิ่งจะมีโอกาสได้เปิดร้านอะ เพราะว่าโควิดที่ผ่านมาร้านบุฟเฟ่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะ ว่าเปิดไม่ได้เลยคนไปนั่งทานไม่ได้อืม เนอะอืม

บุฟเฟ่เนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบหนัก ร้านอาหารทุกคนน่ะได้รับผลกระทบหนักหมดเลยทางร้านบุฟเฟ่เนี่ยเขาออกมาชี้แจงว่าหลังจากที่โดนนักรีวิวเนี่ยเจ้าของกลุ่มที่มีคนติดตามเยอะในประเทศเนี่ยมาขอเรียกว่าเฮ้ยเอามานี่มาเดี๋ยวกินฟรีอย่างที่เมย์เล่าไปทั้งหมดเนี่ย ปรากฏว่าความแอดมินกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ฮะ อืม
แน่นอนตอนนั้นคำถามคำถามหนึ่งน้องจีน่าว่าน้องจีน่าเด็กที่หนึ่งขวบกับสิบเอ็ดเดือนใช่ไหมจะเกือบสองขวบเนี่ยสรุปแล้วที่เด็กหายไปเนี่ยหายไปไหน เขาเอาเด็กไปทำอะไรมันก็เลยแบบว่าเป็นเป็นเป็นคำถามที่เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันว่าไอ้ที่เด็กหายเด็กหายเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกันบ้างซึ่งก็ยังไม่มีคำตอบนะฮะว่าเด็กหายไปเนี่ยทำอะไรวันนี้ตำรวจ
ตัวน้องจีน่าไปไว้บนถ้ำแต่เหตุผลคือเพื่อสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขา ตอนนั้นเหตุผลก็อย่างนี้ ปรากฏว่าตลอดระยะเวลาการหาก็มีการหากันตั้งหลายวันหกสิบชั่วโมงอะ หาไม่เจอจนวันวันที่ไปเจอน้องจีน่า ไปเจอตรงจุดที่ไปหาแล้วสามสี่รอบหาไม่เจอ ซึ่งถูกทิ้งไว้ใอืม นกระท่อมไม่ไกลจากหมู่บ้านฮะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาในอาภะสามข้อหาคือหนึ่งหลบหนีเข้าเมือง
ผิดกฎหมายสองพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่าสิบห้าปีแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับล่าสุดครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดเผยว่า

ได้ผลการตรวจนิติวิทยาศาสตร์ชุดแรกมาแล้ว

ที่เก็บเปรียบเทียบหลักฐานไว้ได้
ในเหตุการณ์นะฮะซึ่งหากผลเนี่ย
ออกมาจะชี้ชัดเลยว่าหลักฐานเนี่ย

มันซัดไปถึงใครบ้างมันมันทอดไปถึงใครบ้าง

ต้องยอมรับว่าเด็กก็ค่อนข้างอ่อนเพลีย
เพราะไม่อยากให้ให้น้องกับครอบครัวเนี่ย

โดยทางสหวิชาชีพก็จะนำภาพกลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ย

ขบวนการค้ามนุษย์มันก็ยังไม่มี

ซึ่งวันนี้นะฮะพ่อของน้องจีน่า
เขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยกลับมาล่าเริงแล้วอาการดีขึ้นแล้วกินข้าว
ปกติเริ่มมีการพูดคุยกับพ่อแม่เริ่มเล่าเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้พ่อแม่เขาฟังเนี่ยนะครับแล้วก็แต่ยังไม่สามารถหาตัวบงการได้ส่วนที่มีการต้องสงสัยคนในครอบครัวเนี่ยแหละเป็นคนลักตัวพาตัวน้องจีน่าไป เขาบอกตัวเขาและเมียเขาไม่เชื่อนะเนื่องจากทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยต่างรักน้องจีน่าก็บอกไม่มีเหตุ

พ่อ ตอนนี้ เด็ก อาการดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วครับ
แล้วก็ เราไม่ได้อยู่ โรงพยาบาลแล้วเนาะเราออกจาก
กลัวความไม่ปลอดภัยของเด็กด้วยใช่ไหมครับพ่อ

เอ่ยมีไหมฮะ อ๋อลูกเอ่อที่หน้าใช่ไหมครับ ใช่ครับ
น้องจีน่าไม่ค่อยมีนะครับ คือเมื่อคืนก็มี มีนิดหน่อยครับ อาการจะดีขึ้นนะครับ อืมไปค่ะ นั่น
นะฮะเป็นเสียงของน้องพ่อน้องจีน่าก็บอกไป
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ายังไงเพราะว่า อาผะเนี่ยเวลาเขาแบบว่าให้การ
หรือว่าเวลาตำรวจเขามีการแบบสอบสวนอะไรเขาก็จะให้การวกไปวนมา
วันพูดแบบนี้อีกวันนึงพูดอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งซัดทอดไปที่คนนั้นบ้างคนนี้บ้าง
ซึ่งพอตำรวจเขาไปสืบสวนไปแบบอย่างผู้ต้องสงสัยคนนี้ไป
พออาผะพูดถึงใครตำรวจก็จะมีการสอบสวนของคนนั้นถูกไหมคะพอเช็คไปอะ
ไม่ใช่กลุ่มนี้ก็ปล่อยกลับไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ต้องเข้าเครื่องจับเท็จอะ
อย่างเงี้ย อืมนะดูกันต่อไป ไปดูที่ คุณไทยเอกพันธ์นะคะ
แล้วก็มูลนิธิร่วมกับตันยูก็มีการนำศพนายเฉลียวไกรอ่ำ

เจ้าของบทเพลงรักสาวเสื้อลายที่วันนั้นพี่หนุ่มได้มีการร้องเพลง
แล้วก็พูดถึงไปที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เมื่อวันที่สิบกันยายนจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร
มาชาปนกิจที่เมนวัดบางพลีใหญ่กลางจังหวัดสมุทรประการค่ะ
ด้วยวัยหกสิบแปดปี แล้วก็เป็นศพที่หนึ่งร้อยสิบเก้าของวัดนั้นน่ะนะคะ
ล่าสุดคุณไทยก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอ
บรรยากาศตอนที่เคลื่อนลงบรรจุร่างของคุณแสงสุรีมายังวัด
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่ามารับศพคุณอา
เพื่อไปทำงานชาปนกิจที่วัดบรังพีใหญ่สมุทรประการ
ฝาโลงอาแสงสุรีตรงกับเลขอายุเลย

อืม ก็เรียกว่า

คนก็ไม่พลาดที่จะมองเลขที่โลงเนี่ยแหละค่ะ
ในโซเชียลในเบอร์เลขโทรศัพท์ก็ตรงลงท้ายด้วยศูนย์หกแปด

เนี่ยก็มีการซื้อลอตเตอรี่
ตเตอรี่กันไว้เลยนะคะ อ้าวคุณหนิง อีกเลขหนึ่งอะมาอีก

สิบสี่ กันยายนนะคะมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศรายงาน
ว่าที่เมืองยาซูเนี่ยนะคะ รัฐมิสซิสซิปปีในประเทศสหรัฐอเมริกา เขาบอกมีชายกลุ่มหนึ่งไปจับจระเข้ได้จระเข้ตีนเป็ดตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยหรือว่าถ้าสมมติ
เป็นภาษาเรียกง่ายๆคือ alligator
ที่เขามาทำหนังกระเป๋าทั้งหลายเนี่ยแหละ
ตัวยาวเนี่ยนะสามฟุต
หรือถ้าสมมติเทียบเป็นขนาดเมืองไทยเราก็สี่เมตร
หนักถึงเจ็ดร้อยห้าสิบปอนด์อะ
ก็คือถ้าเทียบเป็นกิโลกรัมก็คือสามร้อยห้าสิบกิโลกรัม
จับได้เสร็จเอ๊ะทำไมมันตัวหนักผิดปกติ

ปรากฏว่าดูว่ามันกินอะไรเข้าไปในท้องมันก็เจอกระดูกฉลาม
ขนนกขนสัตว์แล้วก็มีวัตถุแปลกปลอมอยู่สองชิ้น
ซึ่ง ในหนึ่งชิ้นเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับหัวลูกศรหักหัก
มีรูปไหมไม่รู้อะเดี๋ยวรอดูรูปขึ้นเปล่านะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นวัตถุแบบรูปทรงหยดน้ำ
แล้วต่อมาเขาก็บอกว่าไอ้สิ่งแปลกปลอมดังกล่าว
ก็ได้มีการแบบว่าสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนเนี่ยนะคะ
ก็ทางด้านนายเชนเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นบอกว่า

ว่าเจอไอ้วัดเขาเรียกว่าของแปลกปลอมในในท้องจระเข้สองชิ้นเมื่อกี้นี้
แต่กลัวว่าไม่มีใครเชื่อ
ก็เลยแบบว่าเอามาโพสต์แล้วก็พูดกันเล่น

ที่ดึงลูกศรออกมาจากท้องจอราเข้
ก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าอันนั้นเนี่ยไม่ใช่หัวลูกศรอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ
แต่มันคือส่วนหัวของอาวุธยุคแรกที่มีลักษณะคล้ายหอกลูกตุ้ม
แล้วก็มีอายุแบบเขาเรียกว่าย้อนไปเมื่อ
พันเจ็ดร้อย ปีก่อน ที่เขาเจอ พันเจ็ดร้อยปี หมายถึงพันเจ็ดร้อย
ก่อนเป็นอาวุธที่เขาใช้ในการแบบว่าต่อสู้กันพัน

ตอนนี้เขาก็ส่งแบบว่าเขาเรียกนะสืบสวนสอบสวน
ไปกินมาไงเพราะว่าตอนมันกินมาเสร็จแล้วก็ เออ โอ้โห
คนก็แบบมันอาจจะไปคุยอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใต้น้ำ ใต้อะไรแล้วก็ ไปเจอมัน
เขาก็เลยตอนนี้ก็ส่งไอ้ตัว
ไอ้สองชิ้นเนี่ยไปให้กับทางด้านธรณีวิทยาตรวจสอบว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าของแบบในปลายยุคโบราณหรือเปล่า

อืม อะเดี๋ยวกลับมาบันเทิงกันบ้างนะช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาบันเทิงกันช่วงหน้า
ละครจะถ่ายก็มีกลายเป็นว่า

กองถ่ายกลับมาทำงานแล้วในมาตรการตามระเบียบที่จะต้อง

แล้วพอพรุ่งนี้จะถ่ายก็ได้รับการแจ้งข่าวว่า

ไปอยู่ในกองกองหนึ่งที่มีคนติดโควิด

แต่ตอนเขาลุ้นกันอยู่ว่านักข่าวมีความใกล้ชิดกับนายกกับรองนายกด้วย
เพราะหลังเนี่ยคนไปติดตามข่าวนายกกับรองนายกกันเยอะ
เอาอย่างนี้กลายเป็นว่านักข่าวรอบนั้นก็ต้องกักตัวกัน
ตอนนี้เขาสั่งนักข่าวออกหมดแล้วนี่ใช่ไหมกักตัวหมดเลยตอนนี้เขาบอกสภาวุ่นเลย
จากนักข่าวที่ไปทำข่าวนายกแล้วตอนหลังคือ
คนไปดูความสัมพันธ์ของสามปอเนี่ยเป็นยังไง

ปรากฏว่านักข่าวที่ไปตามข่าวเมื่อวานนี้ติดโควิด
ตอนนี้ก็เลยป่วนที่สภากันอยู่เลย

จะต้องคิดว่าโควิดเป็นไข้หวัดให้ได้จริง
มันจะคิดได้จริงเหรอ ไม่ได้หรอก
วัคซีนต้องฉีดให้ได้เยอะเนี่ย วัคซีนต้องฉีด เนี่ยฉันเตรียมหายเดียวแล้ว
คืออย่างน้อยต้องทุกคนต้องเตรียมเข็มสามแล้วอะ
จริงเชื่อไหมว่าที่เราพูดพูดกันทุกวันว่า

ยังมีคนจำนวนมากที่ยังไม่กล้าฉีด
เฮ้ยแต่ประเทศไทยแปลกประเทศไทยคนคนอยากฉีด

แต่ผู้สูงอายุจริงต่างจังหวัดยังกลัว

ซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติคุณได้มีโอกาสไปต่างจังหวัดเนี่ย
เขายังกลัวแต่ก็ยังไม่เป็นไรหรอก
พอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวพวกนั้นก็เอาไปฉีดตามบ้านได้

แต่คนที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันอะไรทุกอย่างเนี่ย
ถ้าสมมุติเราเอาภาหะไปให้เขาปุ๊บเนี่ยเขามีโอกาสตายสูงเหมือนกัน
ดลที่ทำคลอดธรรมชาติให้เบบีมารินออกมาได้อย่างง่ายนะคะ
ตอนแรกตัดสินใจจะคลอดเองเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและกลัวมาก
แต่คุณหมอทำให้มิวรู้สึกสบายใจไม่ต้องกังวลทำให้เป็นเรื่องที่ไม่ยาก
เดือนเก้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่สุดของมิวเลย
มิวและครอบครัวขอบคุณทุกคำแสดงความยินดีทุกกำลังใจและของขวัญของน้องมารินนะครับ
เขาบอกว่าจากทุกท่านส่งกันมาอย่างล้นหลามขอบคุณจากใจเลย
ชีวิตแม่เริ่มต้นแล้วค่ะตอนนี้อยู่ด้วยกันมาสองวันแล้ว
หนูกินเก่งแล้วหนูก็หลับเก่งเหมือนแม่เลยนอกนั้นเหมือนป๊าป๊าเขาว่าอย่างนั้น
ใช่มี ลองดูกันนะ อันนี้เป็นคลิปฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้จัก
ขอบคุณป๊าป๊าเซนต์ด้วยนะครับที่เขาบอกว่าดูแลดีมาตลอดทุกเรื่องเลย
อันนี้ก็เป็นแบบภาพบรรยากาศตั้งแต่ที่เขารู้ว่าท้อง
แล้วก็ช่วงเวลาต่างตอนที่แบบท้องเป็นยังไงจนถึงแบบคลอดเลย อืม
นี่ นี่อันนี้ก็ไป ดูนะอัลตราซาวด์

ฟังเสียงหัวใจ อันนี้ฟังเสียงหัวใจ

นะ

เขาก็บอกว่าครอบครัวของมิวกับพี่เซนนั้นที่น่ารัก
แล้วคอยส่งกำลังใจส่งข้าวส่งน้ำ

โดยเฉพาะแม่ปูแล้วก็แม่การนะคะ
อันนี้คือน้องมิวเขาบอกอย่างนั้นเนาะ
ความยินดีด้วยนะคะอะมาที่คุณอ้ำพัชราภาฮะ
เผยภาพชวนขนลุก ตลกมาก เมื่อวานนี้คนแซว
เมื่อวานเนี้ยแม่เบี้ยค่ะก็คือคนก็จะถามว่า
คุณหายไปไหนคุณหายไปไหนก็คือน้องงูที่อยู่ในเรื่องนั้น
คุณหายไปไหนอ๋อมีคนแซวบอกไปโผล่บ้านพี่
บ้านพี่อ้ำแล้วไปบ้านพี่อ้ำจริงดูสิ
คือแกเองเนี่ยเพิ่งเพิ่งแบบว่าอ้ำเองเพิ่งโพสต์ข้อความลงใน story ไง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากเจอพี่งูอยากเจอเห็นพี่งู
อยากเห็นงูเพราะงูในแม่เบี้ยหายไปทำไมวันนี้ดูแม่เบี้ยถึงไม่มีงูเลย
ปรากฏเรียกหางูงูเข้าบ้านเลยจ้า แล้วนางก็ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า อืมเนี่ย
เพิ่งเขียนเลยนะคะเพิ่งเขียนเลยว่า รอดูพี่งูพี่งูก็มา
แม่เบี้ยมาจริงๆ เอาเป็นว่ารอดูแม่เบี้ยแค่ในจอก็พอ
ไม่ต้องเลื้อยเข้า นี่นี่เชื่อไหมหรือพี่เอส่งงูไปเพื่อให้พี่อ้ำ
สร้างกระแส โอ้ เอจับ

คุณเอสุภาชัยจับงูไปปล่อยบ้านคุณอ้ำมาเนี่ย
เข้าใจว่านี่น่าจะเป็นหลังบ้านมากกว่าไม่น่าจะใช่ในบ้านน่าจะ
เข้าบ้านพี่อ้ำพี่อ้ำก็ลงชัดเจนงูเข้าบ้านแล้วแท็กหาคุณเอสุภาชัยนะคะ
คุณพี่เอ เดี๋ยวต้องไปถามว่าเลขที่บ้านเลขที่อะไรนะเอองูเข้าบ้าน

ก็ไม่แน่นะ ก็มีอยู่แล้วหรือเปล่า
นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะสิบสี่ไง อีกสองวันเผื่อพี่อ้ำบอกเลขบ้านมาก่อนอย่างเงี้ย สิบสี่
โทรไปถามดีกว่าไหมระหว่างคุณอ่านข่าวต่อไลน์ไปถาม พี่ไปถามนิดนึง
เหล่าซุปตาต่างก็ตบเท้าเข้าร่วมงานอย่างต่อเนื่อง
งานนี้เปรียบเสมือนเป็นงานออสการ์ค่ะ

การแฟชั่นเลยโอ้โหคือแบบคนตบเท้ากันเข้าไปเยอะจริง
เรียกว่ามีทั้งการประชันชุดมีการเดินพรมแดงแน่นอน
ด้วยชุดซีทรูที่แบบว่าสวยหรูแพงระยะโอ้สวยจริงอะ โอ้ยสวย
คนนี้บอกเลยว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงอะนะคะ
เพราะว่ามาในลุคสาวชุดดำแล้วก็ปกปิดเนื้อหนังตั้งแต่หัวจะหลดเท้าค่ะ
เรียกว่าฉีกทุกกฎของแฟชั่นกันไปเลย
และอีกสักแป๊บนึงก็จะมีคนที่ ใส่ชุดแบบนี้มาเหมือนกัน

เดี๋ยวสิแล้วรองเท้าส้นสูงทำไมไม่ใส่ล่ะ

มีใจค่ะแม่ No no I'm not คิม คิม เดี๋ยว แล้ว

เดี๋ยวนะทำไมตรงจมูกกับปากถุงน่องมันถึงเป็นอย่างนั้นนะคะคุณ

แองจี้จะไป Met Gala สองพันยี่สิบหนึ่ง

ช่วยซูมช่วยซูมไปที่หน้ากากของแองจี้สักนิดนึง

ม่องของแองจี้นั้นเห็นรูจมูกโผล่ออกมาด้วยนะคะ
ให้อวยน้องว่าน้องสวยมากเหมือน สวยสวยสวยสวยสวย ไม่แล้วแล้วแล้ว

นะ พรุ่งนี้นางก็มาไม่ใช่เหรอ นะ พรุ่งนี้พี่มานี่ถูกไหม พรุ่งนี้พี่หนุ่มมานะคะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้ก็เจอกัน พรุ่งนี้ก็เจอกันแล้วนะ พรุ่งนี้มา ขึ้นไหมสบายตัวขึ้นไหม หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
โทรมาเยอะเยอะหรือโทรมาซ้ำเติม
หรือมาให้เป็นห่วงหนุ่มหนุ่มเอาไง
เออเพื่อนเขาเป็นห่วงมดดำ ไม่
ก็โทรเข้าส่วนตัวก็จะโทรเข้ามาในรายการทำไมเพอร์เจอร์เหรอ
ก็ใช่ดิโทรมาหาผมแม่งตีหนึ่งโทรกลับไปก็ไม่รับโทรศัพท์อีกสอง โทรอีกครั้ง ใช่ ใช่มดดำเป็นอย่างนี้
ฉันเป็นคนไม่ค่อยรับโทรศัพท์
เป็นคนนิสัยไม่ดีแล้วไม่มีมารยาท
ไม่ใช่ก็ทุกคนโทรมากันแบบโอ้โหจน

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ